เรื่องนี้ในโลกโซเชียลโอ้โหวิจันยับเลย
มีรถฉุกเฉินที่เขาต้องไปส่งผู้ป่วย

ขับอยู่เลนขวาแล้วก็ขับช้า
เขาก็เปิดไซเรนเสียงดังนะไม่หลบ

ใช่ แล้วได้ยินเสียงไซเรนก็คือทุกคนต้องได้ยินอยู่แล้ว ไม่หลบจริง
ก็ขับอยู่แบบนี้ค่ะจนรถฉุกเฉินคันนี้
เบี่ยงซ้ายเองแล้วก็แซงซ้าย
ปรากฏว่าพอแซงซ้ายนะ รถสีแดงคันนี้
เปิดกระจกลงมาแล้วคนที่นั่งข้างคนขับ
หันหน้ามามองแบบหน้าตาเฉยเมยมาก
ไม่รู้สึกผิดอะไรด้วยแล้วยังหันมามองเปิดกระจกหันมามองด้วย

เนี่ยเขาก็เลยมีการโพสต์คลิปนี้ในโลกโซเชียลนะคะว่า
ทุกวินาทีมันมีความหมายจริงนะคะ
คนที่เขาอยู่ในรถฉุกเฉินคือเขาต้องการ
ความช่วยเหลือฉุกเฉินจริงเขาต้องรีบไปโรงพยาบาล
ทุกวินาทีมีค่าต่อลมหายใจจริงนะคะ

วิจารณ์กันเยอะเลยคนที่โพสต์เขาก็บอกเลยว่าที่โพสต์เนี่ย
เขาก็ใส่ข้อความไปนะว่าแค่หลบให้ทางรถฉุกเฉิน
ก็เท่ากับเป็นการเพิ่มโอกาสให้แก่ชีวิตของผู้ป่วยบนรถ

ติดต่อไปเลยค่ะติดต่อไปที่คนโพสต์คลิปนี้นะคะ
นายสมบูรณ์เกิดทรัพย์เป็นเจ้าหน้าที่ขับรถพยาบาล
คันที่เกิดเหตุคันที่อยู่ในคลิปค่ะ
นายสมบูรณ์เล่าให้ฟังว่าระหว่างทางที่ขับรถฉุกเฉินไป
รถคันอื่นหลบให้หมดจนไปถึงช่วงถนนมิตรภาพ
ก่อนถึงด่านทางหลวงแก่งคอยมาเจอกับรถเก๋งสีแดงคันนี้
ซูซูกิสวิปสีแดงคันนี้

เปิดสัญญาณขอทางอยู่ตั้งนาน
ไม่หลบไม่สนใจอะไรเลย
ฟังเสียงคุณสมบูรณ์ค่ะ ด่านทางหลวง หดหูครับพี่ยอมรับว่าหดหูว่า
เปิดไฟทั้งไฟทั้งเสียงมาขนาดนี้แล้วทำไมไม่หลบให้ผมซึ่งระยะการหลบอะเขามีแต่เขาไม่เขาเลือกที่จะไม่หลบผมผมเลยเลือกที่จะหลบเขาเอง

ญาติที่นั่งอยู่หน้ารถผมยกมือยกมือเลยนะครับ

เขาจะรีบไปเขาขอทางหน่อยนะอะไรอย่างนี้
เขาก็พูดของเขาผมก็จังหวะนั้นผมก็เลยแซงออก
ก่อนที่เขาจะพูดนะครับพอผมก็แซงออกพอ
เขาก็พูดแบบเหมือนประมาณว่าโอ้ยไปได้สักทีนะอะไรอย่างเงี้ย

ผมขอความร่วมมือจากประชาชนนะครับผม
ทุกท่านถ้าทุกท่านได้ยินเสียงรถพยาบาล

คนไข้บนรถบางทีเขาอาจจะมีความเสี่ยงค่อนข้างที่จะสูง

เนี่ยค่ะ คนที่นั่งอยู่ในรถเก๋งสีแดง
ก็เลยอยากรู้ว่าคุณเป็นใครคุณไม่รู้เหรอ
เวลามีสัญญาณฉุกเฉินแบบนี้คุณต้องหลบ
ตรวจสอบไปคนที่อยู่ในรถเก๋งสีแดงคันนี้
เป็นเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์ฉุกเฉินด้วยนะคะ

ตัวเขาเองเป็นเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์ฉุกเฉินนะคะ
แต่เขาโต้กลับชาวเน็ตแบบนี้คุณภาคภูมิ
คือเขาไปโพสต์ในสังคมออนไลน์ของเขาเอง
เขาบอกว่าเนี่ยรถคันนี้ที่เปิดไฟฉุกเฉินเปิดไซเรนเนี่ย
มันแค่รถส่งต่อผู้ป่วย เป็นรถเถื่อนด้วย

พอเห็นรถเขาแล้วก็มองว่าเขาเป็นรถแบบนี้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราติดต่อไปเลยคุณผู้ชม
สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ

ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของคนที่ขับรถเก๋งสีแดงคันนี้
แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่แจ้งว่าไม่สามารถติดต่อผู้ชายคนนี้ได้ค่ะ

ติดต่อไม่ได้ตามตัวไม่เจอ
เนี่ยเขาก็โพสต์ของเขาชี้แจงว่าเนี่ย

คุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่า

แล้วเขาเสียชีวิตนะคะคุณภาคภูมิ
โพสต์ข้อความบอกว่าคุณลุงเสียชีวิตแล้วครับ
แล้วก็โพสต์ภาพบรรยากาศงานศพของคุณลุงค่ะ
นางสาวสายใจแรมคอนบุรีลูกสาวคนโตของคุณลุงที่เสียชีวิต

คุณพ่อเกิดอาการหอบหืด

ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลลาดกระบัง
คุณหมอลงความเห็นว่า
คุณพ่อมีอาการสมองขาดออกซิเจน
ถ้ารักษาก็จะกลายเป็นเจ้าชายนิทรา
ครอบครัวก็เลยตัดสินใจส่งตัวกลับมาพักที่โรงพยาบาลคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมาใกล้กับบ้านเกิด
ก็หวังว่าจะให้ญาติญาติให้ญาติพี่น้องได้มาดูใจกันเป็นครั้งสุดท้าย
แต่ก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นซะก่อน
เพราะฉะนั้นความเร่งรีบของเขาคือรีบพากลับไปหาญาติพี่น้องให้เร็วที่สุด
เนี่ยแต่คุณไม่หลบให้เขาอะค่ะ คุณไม่หลบให้เนี่ย
ยังดีที่กลับมาสิ้นใจที่ภูมิลำเนาบ้านเกิดทันนะคะ
แต่ในรถคันนั้นเนี่ยในรถฉุกเฉินคันนั้นเนี่ยคุณผู้ชม
มีแม่มีน้องชายนั่งไปในรถฉุกเฉินด้วยนะคะ
ฟังเสียงลูกสาวของคุณลุงผู้เสียชีวิตค่ะ
คนที่ว่าเปิดหัวกลางทางขนาดนี้ถึงขั้นโคม่าแล้ว
แล้วทำไมเขาไม่ปล่อยให้เราไปผ่านไปอย่างนี้
ในความรู้สึกเรานะคือว่าแย่คนที่ไม่ให้ผ่านไปนี่คือว่าแย่มาก
ก็อยากให้เขาแบบมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหน่อย
อย่าทำแบบนี้อีก เพราะว่าความรู้สึกการเป็นการตายของ
ถ้าเป็นสมมุติเป็นพ่อแม่เขาเกิดแบบนี้ขึ้นมา
ถ้าเกิดเจอคนทำแบบเขาอย่างนี้เขาจะรู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกแย่ไหม
ถ้าเกิดมาสิ้นเสียอย่างนี้สิ้นสุดการตายแบบนี้
ทำไมเขาไม่คิด บอกฝากบอกเขามั่งถ้าเป็นญาติพี่น้องเขาเองอะ
นี่ค่ะคือคุณลุงเขาก็หอบหืดกำเริบเหมือนกับจะเป็นเจ้าชายนิทราแล้ว
ก็จะกลับมาอยากจะมาให้ญาติดูใจยังดีนะที่กลับมาถึงภูมิลำเนาได้
แล้วก็ญาติได้ทันดูใจอะแล้วถ้าเขาระหว่างทางอะ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางเนี่ยใครจะรับผิดชอบ เขาก็ไม่ทันกัน
ก็เพจที่เอามาลงเนี่ยคุณเดี๋ยวมาสอนเขาก็ฝากข้อความกลับไปถึง
คนที่อยู่บนรถสวิปสีแดงบอกว่าเนี่ยฉุกเฉินพอหรือยัง
เหมือนกับถามว่านี่ไงเขามีคนเจ็บที่ใกล้สิ้นใจจะรีบกลับไปหาญาติครั้งสุดท้ายเนี่ย
แล้วเขาก็เสียชีวิตจริงเนี่ยทีนี้ฉุกเฉินพอหรือยัง
เนี่ยค่ะนี่ก็คืองานศพคุณลุงนะคะก็มีกำหนดชาปนกิจช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
ตัวลูกสาวก็บอกว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ไม่ติดใจเอาความอะไรกับรถเก๋งสีแดงคันที่อยู่ในคลิปอะค่ะ
อโหสิกรรมกันไปเพราะว่าอยากจะให้พ่อจากไปอย่างเป็นสุข
แต่อยากฝากบอกว่ามันไม่สมควรจริงควรมีน้ำใจมากกว่านี้
รถฉุกเฉินที่ต้องเปิดไซเรนเปิดไฟขอทางก็คือเขาฉุกเฉินจริง
เขามีผู้ป่วยอยู่ในรถจริงส่วนใหญ่คือต้องเร่งส่งตัวไปรักษา
ให้ทันท่วงทีมีชีวิตเป็นเดิมพันธุ์ทุกวินาทีมีความหมายจริงนะคะ
แล้วมันใช่เรื่องไหม ที่คุณจะต้องมาตรวจสอบนะตอนนั้นน่ะ
ใช่ไหมถ้าคุณสงสัยว่าเออคุณเป็นรถเถื่อนหรือเปล่า
มาวิ่งโดยไม่ถูกกฎหมายมาเปิดไซเรนโดยไม่มีเหตุจำเป็นหรือเปล่า
คุณหลบเขาก่อนคุณหลบเขาคุณถ่ายภาพก็ได้

กล้องหน้ารถกล้องหลังรถของคุณคุณ

กระทรวงสาธารณสุขก็ได้ว่าเออตรวจสอบหน่อยซิรถคันนี้จริงหรือเปล่า
คือคนขับรถฉุกเฉินเขาบอกว่าในรถมีญาติของผู้ป่วยอยู่
ญาติของผู้ป่วยพยายามจะตะโกนบอกแล้วนะคะ
ว่าขอทางหน่อยขอทางหน่อยยังไม่เชื่อเขาอีกอะค่ะ
อันดับหนึ่งคือคุณควรจะหลีกก่อนหลบก่อนไง
แต่ถ้าคุณติดใจสงสัยว่าอ่านี่มาวิ่งเถื่อนหรือเปล่า
คุณก็ถ่ายภาพแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวห้อยเข้าไปตรวจสอบสิ
แล้วก็ไปลงโทษกันย้อนหลังถ้าเกิดว่าเขาไม่มีคนป่วยจริง
นี่เป็นกรณีตัวอย่างจริงนะคะว่า
นี่ไงฉุกเฉินพอหรือยังคะ